ถ้าอยากจะเป็นคนโชคดีมันต้องไปหาหาพิธีกรรมอะไรทำให้มันเสริมมงคลเราหน่อยไหม
ครับ ขึ้นโรงพักไป เออยังไงคะคุณชนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไป
ไปร่วมพิธีพิธีนี้พิธีเต้นผีประกำช้าง เออน่าสนใจนะ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่แค่คนทำพิธีจะโชคดีนะคะ
คนในหมู่บ้านก็โชคดีด้วยเหมือนกัน เออเนี่ยค่ะเรื่องราวดีๆนี้ โอ้
เล่าสู่กันฟัง ที่สาราหมู่บ้านหนองคณาสามัคคีหมู่แปดตำบล
ตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย
พิธีกรรมโบราณเลยนะคุณชิสาคุณสุภัสรา แถวเนี้ยเขาเรียกว่า ค่ะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำราญอาสาสมัคร
ผลักดันช้างป่าสุรินทร์พร้อมกับชาวบ้านเขามาเชิญหมอช้างจำนวนแปดท่าน